ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเหตุสลดแล้วก็เป็นเหตุอุทหรณ์

น้องเจปลื้มเด็กนักเรียนชายชั้นมสี่ที่จังหวัดพิศนุโลก
ไปว่ายน้ำกับเพื่อนไม่ได้ไปคนเดียวนะ
ไปกันหลายคนไปกับเพื่อนที่สระว่ายน้ำสนามกีฬากลางจังหวัด

น้องเจปลื้มเนี่ยยังว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งเพราะว่าเพิ่งเริ่มเรียนว่ายน้ำมาได้ประมาณสักสองสัปดาห์
แต่ก็ไปว่ายน้ำเล่นกับเพื่อนแล้วก็ต้องมีการไปถ่ายทำท่าว่ายน้ำส่งอาจารย์วิชาพละศึกษาด้วย
น้องบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำแต่หายไปนานกว่าครึ่งชั่วโมง
โทรตามก็ไม่รับโทรศัพท์สุดท้ายมีคนไปเจอน้องนอนจมอยู่ก้นสระค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่สิบเจ็ดกันยายนนะคะศูนย์วิทยุกู้ภัยข่าวภาพ
รับแจ้งเหตุเด็กนักเรียนจมน้ำในสระว่ายน้ำของสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลก
ไปถึงก็เจอร่างของนายนัฐกิจสูงตรงวัยสิบหกปีหรือว่าน้องเจปลื้ม
นักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองพิษนุโลก
ถูกนำขึ้นมาจากสระน้ำที่กว้าง ยี่สิบห้า เมตร ลึกประมาณ สองสาม เมตร
มีเจ้าหน้าที่พยาบาลที่เป็นผู้ปกครองของเด็กที่มาฝึกว่ายน้ำค่ะ
ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนานกว่าสี่สิบห้านาที
แต่ไม่สามารถกู้ชีพน้องกลับมาได้นะคะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชพิศนุโลก
ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้น้องเสียชีวิตค่ะ
สอบถามนายอัฐกิจสูงตรงวัยห้าสิบสองปีคุณพ่อ
และนางสาวสมปองหล่อนิมิตรวัยห้าสิบสองปีคุณแม่ของน้องเจปลื้ม
เพราะว่าสระโรงเรียนปิดทำความสะอาดหนึ่งสัปดาห์
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีนักเรียนและผู้ปกครองอยู่ที่สระว่ายน้ำ
เพื่อนเห็นว่าน้องเจปลื้มหายตัวไปนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ก็ไปหาที่ห้องน้ำเพราะน้องบอกว่าเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ก่อนที่จะมีคนตะโกนมาจากสระว่ายน้ำมาค่ะว่า

ก็มีพลเมืองดีดำลงไปอุ้มร่างของเด็กขึ้นมา

ที่เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลช่วยปั๊มหัวใจ
ครอบครัวน้องเจปลื้มบอกว่าอยากให้ฝากเป็นอุทาหรณ์กับผู้ปกครอง
ถ้าเด็กว่ายน้ำไม่แข็งว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่ายน้ำไม่เก่ง
อยากที่จะให้ช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิด
ไม่อย่างนั้นต้องมาเกิดความสูญเสียเหมือนครอบครัวของเขา
แล้วการที่สูญเสียลูกชายไปโดยที่เราบอกว่าไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้คิด คือเราโอเคเราทำใจทำใจได้แต่มันมันเหมือนกับว่ามันบางสิ่งบางอย่างเราอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก แล้วมาหายไปคนหนึ่ง เราเราดูแลกันมา ดูแลกันแล้วผมบอกตรงว่าผมเลี้ยงลูกคือ
ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยแล้วลูกผมผมก็ไม่ใช่ว่าจะชมเขาว่า
อะไรแต่เขาเป็นเด็กที่ไม่เกเร
เขาเป็นเด็กไม่เกเลและเขาเชื่อฟังพ่อแม่
เขาไม่เที่ยวจะไปไหนก็ไปกับแม่เขาตลอดเวลา
คือพ่อเล่าให้ฟังว่าตอนที่ รู้ว่าลูกบอกว่าจะขอไปว่ายน้ำกับเพื่อนอะ
พ่อก็เป็นห่วงแล้วนะเพราะว่าน้องเพิ่งเรียนว่ายน้ำได้แค่หนึ่งถึงสองสัปดาห์
ไหว้ไม่แข็งเลยค่ะยังไหว้ไม่ค่อยเป็นด้วย
รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านหวังจะให้มาทันลูก
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางรถเสียอีกช้าไปอีกกว่าจะมาถึงบ้านลูกก็ออกไปแล้ว
ซ่อมรถเสร็จจนเย็นค่ะน้องเจปลื้มยังไม่กลับบ้าน
พ่อก็เลยขับขี่รถไปตามดูที่สระว่ายน้ำ
ระหว่างขี่ไปถึงสระว่ายน้ำสวนกับรถกู้ภัยตรงประตูทางเข้า

ภาวนาว่าอย่าเป็นลูกตัวเองเลยอย่าเป็นลูกตัวเองเลย
พอไปถึงสระว่ายน้ำเห็นจักรยานลูกจอดอยู่
เห็นเสื้อผ้าลูกรีบโทรหาลูก
แต่คนรับสายกลายเป็นเพื่อนลูกแล้วบอกว่า
เจปลื้มจมน้ำกำลังส่งตัวไปโรงพยาบาล
พ่อบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเลย
ถึงบอกว่าขอให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ซึ่งทางโรงเรียนเองก็มีการเรียกประชุมคณะครูและหัวหน้านักเรียน
เพื่อหามาตรการในการป้องกันเรื่องนี้แล้ว
ก็มีการไปปลอบใจแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องเจปลื้มด้วย
ขนาดที่สระมีคนอยู่เกือบร้อยคนนะ
คือแบบไม่มีใครทันได้สังเกตเห็น
ใช่เพราะคนมันเยอะด้วยนะคะ